ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ประกอบกับช่วงท้ายเกมเรามาเสียจุดโทษ

เราคิดเองนะว่าเป็นเป็นของไทยนะครับ
ฉะนั้นแน่นอนเราไม่ได้แต้มวันนี้นะครับ
แต่ก็คิดว่าน่าจะทำให้แฟนบอลชาวไทยนะ

วันนี้ทุกคนสู้ได้ถึงที่สุดแล้วนะครับ

เพราะว่าความรู้สึกของคนไทยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะ
ฉันยอมรับเลยนะคะว่าเมื่อคืนเนื่องจากอายุเยอะไม่ได้อยู่ดูค่ะ
มันเกิดอะไรกันขึ้นย้อนดูช่วงบ่ายอ๋อ
แขกตาลีตาเหลือกตามกันแทบไม่ทัน
เพราะกระแสมันค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้น
จนกระทั่งมีเอกสารอย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลนะคะ
ว่าคงต้องมีการประท้วง
แล้วก็ประท้วงสองลูกส่วนจะคาใจกี่ลูก
เดี๋ยวแขกรับเชิญจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง

ส่วนผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณบีบางประกงเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ

ฝากรายการด้วยค่ะ คนดีบางปะกงเชิญค่ะ

โค้ชเป่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ฝึกสอน ตกลง
ตกลงเป็นเปล่าหรือเป็นโค้ชคะเอาอย่างนี้ก่อน
เป็นเปาครับ โค้ชคือชื่อเล่นครับครับ เป็น

ไม่คิดว่าเออ อยากให้เป็นผู้เล่นนะครับ
Skill อาจจะไม่ได้ก็เลยมาจบตรงนี้แทนอะไรเงี้ยครับ
แต่คือก่อนเข้ารายการขอบอกประวัติเปาโค้ชนิดนึง

ตอนแรกก็เป็นเพื่อน
ตอนก่อนเข้ารายการเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ

อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณบีค่ะคุณบีเอางี้

คุณบีจะเลือกพูดถึงลูกไหน
หรือเหตุการณ์ไหนก่อนของเมื่อคืน
มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงแน่นอนวันนี้
ก็คือเรื่องของจุดโทษนะครับอ่า
เพราะว่ามันเป็นปมปัญหาที่ทำให้เราไม่มีแต้ม

คือ ทั้งไม่ได้ประตูไม่ได้จุดโทษ ค่ะ
และก็ทั้งเสียจุดโทษด้วย อ่า
ในเกมนี้ก็คือจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดา
เราควรได้จุดโทษขึ้นนำไปก่อน

วันนี้ต้องให้ผู้ตัดสิน
ซึ่งเขามีเชี่ยวชาญการทำหน้าที่มาเป็นผู้วิเคราะห์หรอว่า
ลูกของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยลูกนี้เป็นจุดโทษหรือไม่
หรือเป็นแค่ฟรีคิกแล้วผู้รักษาประตูของซาอุดีอาระเบียเนี่ย
คุณได้แค่ใบเหลืองไหมหรือถึงใบแดง
คือประมาณอยู่สองสามเรื่องนะ

เอาของ มุ้ยก่อนนะ อ่าค่ะ ในฐานะที่รู้จักกับฟู่หมิง เปา เรียงตามเวลาดีกว่า ครับ อืม
เอาเป็นว่ารู้จักกับผู้ตัดสินทุกท่านเนี่ยครับ โอเค เออ
ถ้าสมมุติในมุมของพี่บีนนะคะ
คือยังไงลูกของมุ้ยคาใจคนไทยแน่
น่าจะโดนและเราน่าจะได้โอกาสจุดโทษ

คือก็ทุกวันนี้ฟุตบอลมันต่อกันด้วยภาพนะครับ

มันก็ก็ตอบคนแฟนบอลได้ว่าเราถูกกระทำฟาวล์จริงๆอ่า
แต่ว่าคือผมเนี่ยใน part ของผู้ตัดสินเนี่ย

มุมที่ผู้ตัดสินเห็นเนี่ยเขาเห็นอะไรเขาถึงไม่ให้เรา

ถ้าถามผมผู้ตัดสินอาจจะโฟกัสอยู่ที่เท้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมีการปะทะเนี่ย

เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ออกมา

จุดปะทะถ้าเกิดเกิดที่เท้าเนี่ย
ก้ำกึ่งว่าจะเป็นบนเส้นในเล็กๆ หรือนอกเล็กๆ ถูกไหมครับ
ถ้าดูที่เท้านะครับถูกไหมครับ
แต่ว่าคือพอภาพมันตอบออกมาว่า
ธีรศิลป์ถูกกระทำฟาวล์ด้วยมือสองข้าง

แต่ว่าภาพมันมันฟ้องอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ

มันเกี่ยวกันไหมกับเรื่องที่ไลน์แมน
บางคนบอกว่าไลน์แมนเนี่ยเป็นตัวที่
ไม่ได้ช่วยอะไรกับผู้ตัดสิน ในเกมนี้เลยเออ

ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า เคสเคสที่เราเห็นเนี่ยครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่มุ้ยถูกกระทำฟาวล์เนี่ย
เป็นจุดที่ผู้ช่วยเนี่ยจะอยู่ในเส้นที่เขาเรียกว่า

ซึ่งมุมเนี้ยผู้ตัดสินเนี่ยเขาตอบไม่ได้หรอกครับว่าในหรือนอก

หยุดเพื่อรอรอเพื่อนว่าเพื่อนเฮ้ยมันในหรือนอก
คุณเห็นยังไงเขา ไม่แน่ใจแน่นอนลูกเนี่ยครับ อ่า

แต่ว่าคนที่อยู่ในแนวตั้งฉากมันจะตอบได้ครับว่าว่าในหรือนอก
ซึ่งซึ่งในมุมมองผมที่บอกว่าผมอาจจะคิด
ณวันนั้นเขาอาจจะมองจุดปะทะว่าที่เท้าหรือเปล่า
พอ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วครับ
ซึ่งอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกให้เป็นจุดโทษ หรือคุณจะเลือกให้เป็นนอกกรอบเนี่ย

ถ้าฟังเปล่าโค้ดพี่บีเราสงสัยต่อได้ไหมลูกนี้
มันก็คาใจทำไมดูแค่เท้าเราเอ้า

แต่ว่าพี่มองพี่พี่กลับมองอย่างนี้นะว่า

บางทีเนี่ยการไม่ให้จุดโทษเราเนี่ย

มีราคาเหนือกว่า

ทีมที่เป็นต่อ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วย ครับ

แล้วเวลามันให้จุดโทษเราเนี่ยเขาให้จุดโทษเราเนี่ย
ทำไมให้จุดโทษง่ายดายเลย
คือมันต่างกันคุณเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก
ผมเข้าใจที่พี่บีกำลังอธิบาย แต่ว่า อ่า

เหตุการณ์เนี่ยครับมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน

แต่เพราะมันมันเกิดเคสห้าสิบห้าสิบขึ้นมาเนี่ย

พอต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเนี่ยผม จะพูดว่าเขาเขาไม่เลือกเราก็ไม่ได้
ครับ เพราะด้วยความที่เขาไม่มั่นใจเขาอาจจะเลือกทางที่เขาอยู่ตรงนั้นก่อนหรือเปล่า อืม

อย่างที่พี่บีบอก มัน มีผล มันมันมีผลแน่นอนครับห้าสิบห้าสิบเนี่ยมันมันมันมันมีผล
คือเนื่องจากลูกของมุ้ยเนี่ยมันเป็นลูกที่เราอาจจะพูดได้ว่า

พอประกอบกับปัจจัยที่พี่บีบอกปุ๊บมัน ก็เข้าใจได้
อย่างนี้ใช่ไหมอ่าเลือก เลือก ไม่ให้ดีกว่า อ่าอ่าพอพอ เข้าใจแล้ว
เลือกให้นอกเขตโทษดีกว่า เพราะผมไม่มั่นใจไง
ผมว่าผมไม่มั่นใจผมผมจะไปตอบคนในอ่า
จะไปตอบ convince แฟนบอลได้ไงว่ามันคือจุดโทษผมไม่มั่นใจ

ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจระหว่างก้ำกึ่งระหว่างเหลืองกับแดง

ก้ำกึ่งระหว่างเหลืองกับไม่เหลืองลดลงมาเป็นไม่เหลือง
อะไรถ้าคุณไม่มั่นใจคุณดึงมันต่ำลงมาก่อน อ่า
นั่นแหละครับ แต่ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดอันนี้ใหม่ได้นะ พี่บีแต่ว่าในภาพเนี่ยวนหลายรอบแล้วนะคะ ถึงลูกที่เราเสียจุดโทษ อันนี้ก้ำกึ่งไหมเอาพี่บีก่อนก้ำกึ่งไหมลูกเนี้ย อย่างนี้ ครับอือฮึ เออ เชิญพี่บีก่อนเนี่ยครับ สำหรับผมในทัศนะ ของ คนเป็น สื่อนะครับผมก็ม เปิดให้น้องก่อน
ว่าลูกนี้ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้
อันนี้ผมสอบถามจากผู้ตัดสินหลาย ๆ ท่านมามาบ้างแล้ว ค่ะ
เขาบอกว่าลูกนี้ก็เป็นดุลพินิษฐ์อีกเหมือนกัน
แต่ก็ต้องถามผู้ตัดสินว่าถ้าอย่างเป็นเปาโค้ดอย่างนี้
ถ้าตัดสินลูกนี้ถ้าคุณเป็นคนเป่าอะ
เอาแบบที่คุณเห็นชัดๆนะคุณจะให้หรือเปล่า
ในวินาทีนั้นห้ามตอบแบบเป็นเพื่อนฟู่หมิงอะไรเงี้ย โอเค

ผมตอบในฐานะผมเป็นผู้ตัดสินดีกว่าเนาะ ครับ

เออ ได้ได้ อ่าผมตอบน้องภูสิน โอเค
คือฟุตบอลคือเกมกลางการปะทะ

วางเฉยๆอาจจะคนอาจจะรู้สึกว่าผัก

เขาอาจด้วยมุมที่ฟูหมิงอยู่
อยู่ตรงกึ่งกลางของเขตโทษพอดี

เนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าตังเนี่ยวิ่งเข้าไป

แต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งของผู้ช่วยขยับออกหน่อยอาจจะเห็นว่าตังเนี่ยเข้าไปแย่งบอลโดยที่พยายามอ้อมตัวออกด้านนอก อ้อมตัวออกด้านนอกแล้วถูกถูกตัวโดยที่ผู้เล่นซาอุดิอาระเบียก้าวออกมาบัง คำถามก็คือดุลพินิจตรงนี้ผู้ อืม อืม

ถ้าเป็นคุณคุณ จะให้จุดโทษไหม คือ คือ

การจะตัดสินเคสหนึ่งเคสเนี่ยถูกหรือผิดเนี่ย

นักเรียนไม่สามารถตอบได้ว่าถูกหรือผิด
ครูเท่านั้นที่ตอบได้ว่าถูกหรือผิด
เดี๋ยวเอาภาพมาซับเหงื่อให้เป่าโค้ดหน่อยว่า

ตกลงนี่เปล่าโค้ดหรือฟูหมิงมานั่งเองพี่บีโอ้โหถามหนักขนาดนี้เดี๋ยว
จริงจริงจริง ผู้ หมิงเขามีประวัติอ่า เชิญค่ะ
คือที่มาเป่าที่ประเทศไทยอยู่แล้ว

ว่าเขาก็มาเป่าบอลสิบเก้าปีชิงแชมป์เอเชียเนาะ

พอสดเกมนั้นก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่ง
ที่แฟนฟุตบอลจดจำฟู่หมิงได้
เพราะว่าลูกที่เกาหลีใต้ได้ประตูชัย
เขาใช้มือช่วยหรือว่าแฮนด์บอลอะไรทำนองเนี้ยอ่า
แล้วมันก็พาไปยิงเป็นประตูชัยใช่ไหมถ้าถ้าหลายคนจำได้

ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่ามันไม่ติดตาเข้าตากรรมการเหมือนกับ เมื่อคืนนี้เลยครับ ใช่ครับ

ถ้าไทยไม่ตกรอบแล้วไม่ ได้เข้ารอบ อ่าใช่ครับ เสียหาย

คือคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืน
มันเลยอาจจะทำให้แฟนบอลจดจำได้ได้มากกว่า
เดี๋ยวจะจำไปเรื่อยเดี๋ยวพอผลออกมาเนี่ย

พี่บีสรุปว่าที่อย่างเปล่าโค้ดบอกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ก้ำกึ่งทั้งลูกที่สองที่สหรัฐโดนเนี่ยนะคะ
คือในมุมพี่เบียเอามุมพี่เบียนักวิเคราะห์นักวิจารณ์
เรามองว่ามันก้ำกึ่งไหมแล้วถ้าฟังคนที่ทำหน้าที่อย่างนี้
ฟังขึ้นไหม เอ๊ะผมเป็นคนคิดมาก โอเคขวัญคือผมเป็นคนมองวิเคราะห์เวลาดูบอลเนี่ย
ผมจะคิดนึกถึงไปว่า ทีมชาติไทยหรือทีมฟุตบอลไทยเราเนี่ยนะ
เราอาจจะถูกประเมินราคาต่ำ
เมื่อเทียบกับชาติอย่างซาอุดีอาระเบีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย
ซึ่งพวกนี้ไปฟุตบอลโลกเป็นขาประจำ
จะบอกได้ว่า ทีมของเราเนี่ยเพิ่งเป็นน้องใหม่
ค่ะ อะไรทำนองเนี้ยที่เข้าไปเล่นแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะม้ามืด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำการตัดสินหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ผมว่ามันต้องมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
ถ้าเป่าเนี่ย แล้วทำให้เราเอ่อเสียเปรียบหน่อยๆเนี่ยคงไม่เป็นไรมั้ง
ในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นชาติใหญ่ๆเนี่ย อืม
หรือว่าเป็นชาติอย่างในอาหรับเนี่ยนะฮะชาติเหล่านี้เนี่ย
มันเกี่ยวกับอนาคตเขาไหมที่เขาจะทำหน้าที่ต่อไป
ถ้าเขาไปสร้างความเสียหายให้ แต่ของไทยเราไม่มีนะครับ
แล้วเราก็เป็นชาติเล็กเดี๋ยวก็ถูกลืมไป
คุณจะด่าขโมงโฉงเฉงกันทั้งประเทศเขาก็ไม่รู้เรื่อง

แถลงการอะไรที่ออกมาเตรียมยื่นประท้วงอะไรนี่

แต่สรุปสองลูกเมื่อสักครู่นี้ก็ชัดเจนในมุมที่
เปาโค้ดมาอธิบายแทนนะว่าถ้าคนทำหน้าที่มันอาจจะเกิด
อะไรได้ บ้าง มันถูกมองแบบไหนได้บ้าง นะคะ เดี๋ยวอ๋ อาจ จะเห็นอะไรอย่างนี้ดีกว่าอ่าครับผมอืม ครับ
เดี๋ยวมีเหลืองแดงอีกนะเดี๋ยวมีเหลืองแดงของสหรัฐนะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าตกลงแล้วที่ประท้วงไปมีผลอะไรไหม
ตกลงฟู้หมิงจะโดนอะไรไหมจะมีผลต่อการตัดสินอะไรไหม
และที่สำคัญเหลืองซ้ำแล้วโดนเป็นแดงเนี่ย จะมีผลอะไรไหมสักครู่ค่ะ
เอ้าเรามาต่อค่ะเมื่อสักครู่นี้มันข้อข้องใจของลูก
ที่เราคิดว่าเราน่าจะได้กับลูกที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะเสียเนาะนะคะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเสียดายสหรัฐ นะเสียดายสหรัฐ เอาพี่บีก่อน
สหรัฐควรจะโดนไหมหลังเกมแล้วแต่ยังอยู่ในสนามนะ
จริงๆเนี่ยลูกนี้เนี่ยผม ผมมองว่าถ้าเป็นการที่เราเข้าไปถาม
เรานึกแบบสามัญชนเนี่ยนะว่าเราข้องใจอะว่าเฮ้ยเราโดนจุดโทษได้ไง
อะไรเงี้ยเสียโทษเราเดินเข้าไปถามกรรมการแล้วถามไม่ได้หรือ
ผมว่าข้อนี้ต้องถามไปที่ผู้ตัดสินนะว่า จะเดินเข้าไปถามผู้ตัดสินหลังจบเกมอะ อ๋อ
ทำไม่ได้เหรอโดนใบเหลืองใบแดงทำให้นัดหน้าเล่นไม่ได้

คือโดยกติกาเนี่ยกติกาเขาบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยมีอำนาจในการให้ใบเหลืองใบแดงเนี่ย
ก่อนเกมยังไม่เริ่มเนี่ย มีอำนาจแล้ว ใช่ครับสองสองชั่วโมง

เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดเวลาเนี้ยเขามีสิทธิ์ลงโทษได้
ถามว่าที่น้องตังโดนโดนใบเหลืองเพราะอะไร
คัดค้านการตัดสิน เพราะมีเขียนในกติกาว่าคัดค้านการตัด

แต่ว่าการคัดค้านเนี่ยกติกาเขียนว่าคัดค้านด้วยคำพูดหรือกริยาท่าทาง
ตังค์อาจจะเข้าไปถามจริงๆครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่า กิริยาท่าทางในการถามเนี่ย
ผู้ตัดสินเขาอาจจะตีความเป็นว่าเฮ้ยคุณคัดค้าน

พอใบเหลืองจากการคัดค้านเนี่ยมันต้องมีการเขียนรายงาน
พอมีการเขียนรายงานเนี่ยก็บอกตรงว่า
ใบเหลืองจากการให้ผิดตัว ใบแดงหรือใบแดงจากการ ให้ที่เป็นไม่รุนแรงเกินกว่าเหตุอย่างเงี้ย
สามารถอุทธรณ์ได้ แต่เคสการคัดค้านเนี่ย ผมเชื่อว่าอุทธรณ์ไม่ได้นะครับ ครับ

มีสิทธิ์ทำ อุทธรณ์แต่ว่า คือโดย หลักการเนี่ยเขาก็จะอ้างอิงจากใบรายงานผู้ตัดสินเป็นหลัก นะ อ่า
เพราะว่าใบผู้ตัดสินเนี่ยคือผู้อยู่ในสนาม ครับ
เป็นผู้ที่คุณตัดสินใจที่จะลงโทษผู้เล่นคนนี้เพราะอะไรมันมีเหตุผลอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทางในภาคผู้สินอาจจะตอบได้ว่าเข้ามาถามจริง
แต่ว่า อากัปกิริยาที่ถามเนี่ย อาจจะมองว่าก้าวร้าวหรือเปล่า นะครับ อืม อืมครับ
คือพี่บีถ้าสมมุติเราเราเอากรณีที่ตังโดนเหลืองที่สองแล้วกลายเป็นแดงเนี่ยนะคะ
คือเราไม่ได้เราไม่ได้ข้องใจเรื่องของรายละอักษรที่เขียนไว้ให้อำนาจกรรมการถูกไหม
แต่คำถามก็คือว่าการที่ผู้ตัดสินตัดสินใจให้เนี่ยมันเหมาะสมไหมถามเหมือนพี่บี
คือคืออย่างนี้นักเตะไม่สามารถแสดงความสงสัยหรือขอคำอธิบายเลยเหรอ
ใช่แต่เราไม่เห็นว่าสีหน้าอาการเป็นยังไงนะเพราะเขาหันหลังให้กล้องอะนะ

คือโดยผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นสามารถเข้าเข้าเข้ามาถามเข้ามาสอบถามได้
คุณสามารถเข้ามาถามได้เรื่องอื่นก็ได้ แต่มันต้องด้วยอากัปกิริยาที่มันมันสุภาพจริงๆ

ยุโรปอะไรเนี่ยหลัง จบเกมเขาก็เดินเข้าไปถามกันอืมอืม
เพียงแต่อย่างที่บอกแหละเปาโค้ดบอกแหละไม่รู้ว่า
สหรัฐมีกิริยาอย่างไร เราไม่เห็นใน รายละเอียด ตรงนั้นอ่า เราเรา ไม่เห็น
มันเอ่อผู้ตัดสิน
เขาตีความว่ามันมันรุนแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ

กติกาอะไรต่างๆ ไม่ได้เคร่งครัด
ก็เพราะว่าในไทยลีกเรากรรมการเราทำหน้าที่ละ
หลวมบางครั้งก็ปล่อยให้ผู้ตัดสิน
ด่าทอหรืออะไรจนแบบว่ามันเคยชิน
พอไปเล่นเกมระดับนานาชาติแล้ว

เล่นแรงด่าผู้ตัดสิน หรืออะไรอ๋อเหรอ
ว่าคำถามบีเป็นคำถามที่ถูกนะครับ
แต่ว่าเอ่อการ strict กติกาเนี่ยถ้าในสนามเนี่ยไม่มีผล
แต่เรื่องการคัดค้านเนี่ยผมยอมรับว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย

เพราะว่าเหมือนเราคนไทยอะเนาะพูดคุยกันได้
เล่นไป สิบยี่สิบ นาทียังยังยังยังยังยังดีอยู่ยังเรียก โค้ชอยู่อะไร ฮะ

ก็เราคนไทยเหมือน กันนะเข้ามา ถามเข้ามาไถ่ อ่า อ่า
อาจจะมีเสียงกลด่าบ้างเล็ก
บางทีบางทีเราก็อารมณ์มารวยกัน

เราสังคมอุปถัมภ์ เราพี่พี่น้องๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืม ครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบอย่างที่วีบอก
การที่น้องออกไป จะไปถามลักษณะอย่างนี้เนี่ย เคย
ที่ไทยเขาไม่ได้ให้นี่ อ่าแต่ว่าต่างต่างต่างชาติเขาให้ นะฮะ อื
แต่ว่าสาเหตุที่เราไม่ให้ไม่ใช่เราหลาหลวม
แต่ถ้าอะไรที่มันเกินกว่าเหตุหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็น
พี่บีถ้าสมมุติเราดูตลอดทั้งเกมแล้วเนี่ย
แล้วสุดท้ายทางสมาคมก็เตรียมที่จะยื่นประท้วง

ว่าผลมันจะออกมาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคือยื่นถูกแล้วใช่ไหม?
ผมคิดว่าเปลี่ยนผลไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถลงโทษอะไรใครได้ด้วยในความรู้สึกผมนะ
แต่จำเป็นต้องยื่นที่ยื่นไปเพื่ออะไร
เพื่อให้ฟ้องให้โลกหรือคนอื่นได้รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หรือว่าให้จับตาผู้ตัดสินคนนี้ ค่ะ
ซึ่งมันคือเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราพึงจะทำได้ในเวลานี้
เพื่อเยียวยา ความเสียดายแต้มของเรา
เพราะว่าจริงผมบอกตรงนะผมไม่เสียใจนะแต่ผมเสียดาย
ถ้าคุณได้ดูทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเล่นเกมนี้
นี่เป็นเกมที่เขาเล่นได้ดีที่สุดในรอบ สองสาม ปีเลยนะ
คือเล่นตามแท็กติกสกัดจุดแข็งของซาอุดิอาระเบีย
เล่นได้ดีมาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ผิดพลาด เพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น นะครับ อืม
เสียดายที่ไม่ได้รางวัลคือสักคะแนนหนึ่งกลับมาเลย
คือน้ำตาสหรัฐเมื่อวานนี้คือปล่อยโฮออกมานี่คือ รู้นะว่ากดดันทั้งหมดเลยนะอ่าครับ
คือรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนทำให้แบบพลาดโอกาสทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ
ก็คือลูกของธีรสินแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็คือของสหรัฐที่โดน
แล้วก็สุดท้ายก็คือพุ่งไปที่ผู้ตัดสินฟู่หมิงขอนิดนึง
ในมุมพี่บีเนี่ยฟู้หมิงเนี่ยหลังจากนี้ลำบากแล้วไหม
ถ้าต้องมาเป่าในเมืองไทยอีก

ถ้ารู้กระแสด้วยเฉพาะถ้าเพื่อนเขาบอกด้วยเนี่ย

มีคู่กรณีทำไมผมต้องมาเป่าในเมืองไทย

เออเท่าที่รู้จัก เขาเป็น คนสไตล์ไหนคือคือ ในใน part ของ

พาผู้สินคือเขาไม่เขาเขาไม่อยู่เฉยๆแน่นอน

แต่ว่านี่คือถามถึงส่วนตัวใช่ไหมครับ
คือเขาเป็นคนแบบบุคลิก สไตล์ นิสัยเออคือ
คือผู้ตัดสินทุกคนในในเอเชียมี
ที่เป็น elite นะมี เจ็ดสิบเจ็ด คน

รู้จักกันหมดเพราะเวลาอบรมเนี่ยเราก็ไปเจอกัน

เนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปใกล้ขนาดนั้นจนรู้อะฮะ

พี่บีค่ะจริงว่ามันมีอยู่หลายลูกที่เรารู้สึกเสียโอกาส

แต่ลูกหนึ่งที่คนพูดถึงเจอะ
คือเจ น่ารักมากเลยเนอะ
ควบคุมอารมณ์ ได้ดีต้องต้องต้องชมเชย อ่าครับ
ลูกของเจนี่ไม่ได้คาใจพี่บีเท่าไหร่ใช่ไหมคะที่แบบ
จังหวะที่นัวกันอยู่ตอนนั้นแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ได้

มันมีการแบบผู้ใหญ่ลงมาสั่งไหม หรือลงมาบอกไหมว่าคุณจะต้องเป่าอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาไป
ทำหน้าที่ในเกมอะไรทำนองเนี้ยหรือว่าไซโคให้คุณ ทำหน้าที่เอ็นเอีย
หรืออะไรทำนองเนี้ย เนื่องจากเวลาเหลือแค่ไม่เกินสามสิบ
ตอบให้ดีคือ ไม่มีแน่นอน ต้องตอบให้ชัด
แต่ว่าการที่คุณไปทำหน้าที่ในในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของจิตใจคุณแล้ว เออ อ่า
ว่าอาจจะมีสิ่งเล้าสิ่งโน้มน้าวต่างๆนานาที่เข้ามา
มันอยู่ที่ตัวคุณแล้ว มันไม่อยู่กับผู้ใหญ่แล้ว อ่าครับ ครับอ่า

แต่สิ่งที่ออกมาในสนามเนี่ยเป็นเรื่องของตัวบุคคลแล้ว

พี่บีที่เหลือนี่เดี๋ยวใส่กันนอกรายการนะ
เดี๋ยวไปถาม ครับ แต่เขาไม่ใช่ผู้หมิงนะ

เดี๋ยวดูกันต่อแล้วก็เชียร์ช้างศึกกันต่อนะคะ

มานั่งเป็นคนดูนะคะดิฉันวันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ง